มันมีเหตุการณ์ที่นักท่องเที่ยวชายเป็นชาวต่างชาตินะคะ

กลายเป็นว่าชายชาวต่างชาติคนนี้ถูก

คนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่ามันมีอะไรมากกว่านั้น
ไม่ใช่แค่หยิบของกินแล้วไม่จ่ายเงินแต่ไปดูเหตุการณ์ก่อนนะคะ
อืมที่เราชี้ว่าเป็นผู้ก่อเหตุคือก็เป็นชายชาวต่างชาตินะคะ
พลเมืองดีถ่ายคลิปเอาไว้ค่ะคือเขาเถียงกับผู้หญิง
เป็นผู้หญิงใส่ชุดสีดำอะนะคะแล้วก็เขาก็ถูกผู้ชายมารุมทำร้าย
คือจริงแล้วในภาพเนี่ยบางคนก็เป็นพลเมืองดีไปห้ามนะคะ
ผู้ชายไทยตัวใหญ่หน่อยใส่เสื้อสีดำอะค่ะ
ไปเตะชายชาวต่างชาติคนนี้ ทีเนี้ยค่ะมันมีอีกอีกอันหนึ่งที่มันหนักหน่อย
คือเหมือนกับว่าเอาเก้าอี้เหล็ก ฟาดใส่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติคนนี้ ด้วย
นี่นะคะ คือทั้งต่อยทั้งอะไรแล้วมันจะมีจังหวะ
มีเก้าอี้เหล็กไปฟาดด้วยไงคะ นี่นี่ตรงนี้ค่ะ
คือก็มีพลเมืองดีพยายามจะห้ามพยายามจะแยกนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นประมาณตีสี่ ก็คือช่วงเช้ามืดวันนี้นะคะ
ก็นักท่องเที่ยวชาวไทยชาวต่างชาติก็อยู่กันพอสมควรแหละ

ทีนี้ค่ะทีมข่าวลงพื้นที่ไปตอนกลางวันนะคะ
วันนี้ลงพื้นที่ไปไปเจอกับกาดของร้านอาหาร
คุณตูนนามสมมุติเขาบอกว่าเขาอยู่ในเหตุการณ์ตามคลิป
ชายชาวต่างชาติคนนี้มาที่ร้านผัดไทย
ผัดไทยไปกินที่หน้าร้านอีกร้านหนึ่ง

ชายชาวต่างชาติคนนี้หยิบป่อเปี๊ยะทอดกินไปสามชิ้น
แล้วเดินไปไม่จ่ายเงินพ่อค้าก็เลยไปทวง
ชายชาวต่างชาติคนนี้ไม่ยอมจ่าย
หลังจากนั้นมีผู้หญิงคนไทยไปทวงเงินแทนพ่อค้า
ชายชาวต่างชาติคนนี้ก็เลยยืนเถียงกับผู้หญิง
แล้วมันก็เกิดเรื่องบานปลายจนชุลมุนกันเกิดขึ้น
แต่ผู้หญิงที่ยืนอยู่ข้างร้านผัดไทยเขาก็ เลย พูดภาษาได้
อันนี้ที่ผมได้ยินมาเขาก็เขาก็จะจับตัวต่างชาติ
ผมก็เลยถามว่ามีอะไรกันก็แค่ลงมาจากบันไดจากเก็บของแล้ว
เขาก็บอกว่าผู้หญิงก็เลยบอกว่ากินป่อเปี๊ยะแล้วไม่จ่าย
ผมก็เลยหันมาถามพ่อค้าผัดไทยว่าพี่มีอะไรยังไง
แล้วเขาจ่ายไหมเขาบอกค่าผัดไทยจ่ายแล้วแต่ป่อเปี๊ยะยังไม่จ่าย
แต่คุณผู้ชมคะทางพ่อค้าทางคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาบอกว่า
มันไม่ใช่แค่ป่อเปี๊ยะสามชิ้นแล้วไม่จ่ายเงินมันมีอะไรมากกว่านั้น
คือพ่อค้าขายผัดไทยที่อยู่ในคลิปเขาเป็นคนใส่เสื้อสีขาวลายลายลายทางตรงอะนะคะ
คือเขาไปห้ามนะคะเขาก็จะไปห้ามไปแบบเนี่ยไปดันดัน

เขาบอกว่านักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติคนนี้ไม่ยอมจ่ายเงินค่าป่อเปี๊ยะสามชิ้นสามสิบบาท
ค่าผัดไทยจ่ายแล้ว เขาไม่ได้จะเอาเรื่องเอาราวอะไรไม่อยากให้มีเรื่องกัน
แต่มันมีเรื่องราวที่มากกว่านั้นคือผู้หญิงไทยที่ใส่ชุดสีดำอะค่ะ ครับ
ไม่พอใจชายชาวต่างชาติคนนี้เพราะไปผลักอกเธอก่อน

เรื่องมันเลยบานปลายกลุ่มคนไทยที่อยู่แถวนั้นก็เลยไปรุมเนี่ยค่ะไปรุมใส่ชายชาวต่างชาติ
แล้วพ่อค้าบาร์บีคิวเนี่ยเขาเกี่ยวอะไรด้วยครับพี่

บอกว่าเดี๋ยวคุยกับคนที่อยู่ในเหตุการณ์นะคะ

จากการตรวจสอบเบื้องต้นนักท่องเที่ยวชายชาวต่างชาติ

นี่ค่ะเขาก็แบบไปเลยอย่างนี้ค่ะ
แต่คนเห็นคลิปภาพก็บอกว่าโอ้โหมันอะไรกันนี่